พูดถึงกีฬาพื้นบ้านมันก็สนุกสนานนะคุณค่ะ
แต่ว่าถ้าเราแบบแข่งขันกีฬาแบบนี้เยอะแล้วแน่นอนมันใช้พลัง
ก็ต้องไปหาอะไรอร่อยทานค่ะ
แต่แหมอาหารทุกวันนี้นะมันก็โอ้โหหลากหลายมากมายเหมือนกัน

จริง แต่ดูรายการของเรานี่ต้องบอกเลยว่าเรามีมานำเสนอคุณผู้ชมแบบราคาย่อมเยา
บาทก็อร่อยแล้วก็อิ่มได้ด้วยจ้า
ไปกันเลยอย่างด่วนนะคะไปร้านป้าแหม่มค่ะ
ร้านป้าแหม่มนี้นะคะอยู่หลังวัดโขดทิมธาราม
ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองฮินี่แหละ
ร้านป้าแหม่มนี่นะแม้ว่าจะเป็นร้านเล็กอยู่ในซอย
แต่บอกเลยว่ารสชาตินี่เด็ดมาก
คุณภาพก็ดีสุดเขาเปิดมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยโอ้โหติดอกติดใจมากมาย
ดูซะก่อนค่ะเครื่องแน่นมาก

จัดเต็มขนาดนี้ราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น
บาทเองเหรอ ใช่ค่ะก็เลยเป็นขวัญใจของคนในซอยนี้ไปเลยนะคะ เราไปคุยกับเจ๊แหม่มค่ะคือคุณอาทร ครับ
พึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าเปิดขายอาหารในราคาสิบบาทเนี่ยมาสิบปีแล้วนะคะ
โดยแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีเมนูไม่ซ้ำกันเลย
ทุกวันจะขายอาหารสองอย่างกับขนมอีกหนึ่งอย่างเท่านั้น
คือจะเป็นเมนูแบบนี้ของข้าวสองอย่างของหวานหนึ่งอย่างนะคะ
แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหประทับอกประทับใจ
ทั้งราคาถูกแล้วก็รสชาติอร่อย
ทีนี้เจ๊แหม่มบอกด้วยว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป
วัตถุดิบต่างมันก็แพงขึ้นแหละ
แต่เจ๊แหม่มอยากจะขายราคาเดิม
เพราะว่าราคานี้ก็พอที่จะเอามาเลี้ยงครอบครัวได้
ขายอยู่หน้าบ้านไงไม่ได้เสียค่าเช่าอะไร

เออจิตใจดีสวยและรวยมาก

ก็อย่างนี้เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้
มันก็ต้องขายราคานี้พออยู่ได้
ก็มีเด็กนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนมาซื้อกิน

แล้วก็บางทีก็สิบห้าบาทแล้วแต่

นี่ปรบมือให้จริงนะคะ

บวกกับรถมือของป้าแหม่มที่ไม่มีตกแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีลูกค้าตามโรงงานมาสั่ง
เลี้ยงคนงานครั้งหนึ่งห้าสิบถึงร้อยชุดก็มี

ราคาถูกใจแบบนี้นะคะ

อยู่ซอยหลังวัดโขดทิมธารามตำบลท่าประดู่อำเภอเมือง

โอ้โหน่ากินจริงเลยนะ

บาท อิ่มอร่อยในราคาแบบย่อมเยาว์แบบนี้
บาทไปกันเลยระยอง